รวมถึงความเชื่อความศรัทธาที่แตกต่างกันของแต่ละภาคด้วยนะคะ
นี่คือความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของโนราเป็นศาสตร์แห่งครูหมอโนรา
พิธีกรรมนี้ทำเพื่อการรักษาโรคค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะงงว่านี่คือพิธีกรรมอะไร
นี่คือพิธีกรรมมโนราเหยียบเสนนะคะที่โนราโรงครูจังหวัดสงขลาโดยมโนราสุชาติหยาดฟ้าสินนะคะ
เป็นโนราชื่อดังเนาะเป็นพิธีกรรมทางความเชื่อโบราณที่จะต้องให้มโนราชาตรี

เป็นคนเหยียบให้เหยียบเสนถึงจะหายขาดนะคะ
เสนคืออะไรอะเสนก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นบนร่างกายของเด็กมีลักษณะคล้ายกับปาน
ไม่ว่าจะเป็นปานแดงหรือปานดำแล้วมันจะใหญ่มันจะโตขึ้นตามอายุของเด็กอะคุณนึกออกไหม
ปานที่เด็กมีแล้วโตขึ้นโตขึ้นแบบนี้ค่ะเขาก็มีความเชื่อกัน
ชาวบ้านและคณะโนราเชื่อว่าเสนเกิดจากการกระทำของผีนางโอกระแสงหรือผีเจ้าเสนนะคะ
ซึ่งอาจจะเป็นการทำเครื่องหมายของครูหมอโนราหรือว่าตายายโนราก็เชื่อกันว่าพิธีกรรมโนราเหยียบเสนจะช่วยให้เสนเนี่ยหายขาดได้
ก็เลยทำสืบทอดกันมายาวนานแล้วแหละเป็นทำเพื่อความสบายใจทำเพื่อความเชื่อกันไป
ส่วนการรักษาครูหมอโนราในร่างทรงนี้นะคะจะรำท่าเขี้ยนพรายหรือท่าย่างสามขุม
ย่างสามคุ้มก็คือเหมือนเดินเดินเดินถือกริดพระขันด้วยแบบนี้นี่ย่างสามคุ้มถือกริดพระขันไป
แล้วนำหัวแม่เท้าลงอัคระขอมไปแปะที่เสน เหมือนเป็นการเหยียบไปที่ปาน เบาๆนะคุณผู้ชม
แตะไปเบานะคะหลังจากนั้นก็จะใช้พระกริชเนี่ยกริชพระขันนี่นะคะแตะตรงที่เสนต่ออย่างที่เราเห็นกันในภาพนะคะ
แล้วก็บริกรรมคาถาไปด้วยครูหมอโนราในร่างทรงจะทำแบบนี้ทั้งหมดสามครั้ง
และคุณผู้ชมดูแล้วต้องบอกว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ